เอาล่ะคุณผู้ชมติดตามข่าวเรื่องของการทำความดี
ถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงราชการที่เก้ามากันนาน
แล้วก็นี่แหละครับไลน์มาคุยกับเราแล้วว่า

ใช่หนึ่งความดีที่อยากทำถวายในหลวงนะคะ

มีหนึ่งท่านบอกว่าถ้ามีโอกาสจะปลูกป่าให้ได้มากที่สุด
ท่านก็บอกว่าตอนนี้ก็ปลูกดอกดาวเรืองเหมือนกันนะคะ
ปลูกทั้งหมดสิบเก้าดอกค่ะแล้วก็จะขอปลูกดอกดาวเรืองไปตลอด
เพื่อเป็นการระลึกถึงพระองค์ด้วย
ช่วงนี้เดี๋ยวผมจะพาไปรู้จักกับคุณตาท่านหนึ่ง
วัยเนี่ยนะครับบอกเลยว่าเกินร้อยแล้วเป็นชาวมุกดาหาร
แล้วเขาบอกเลยว่าเป็นแฟนพันธ์แท้หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
แล้วที่สำคัญสุขภาพแข็งแรงสายตานี่ดีมาก ค่ะ
และที่สำคัญถ้าบอกว่าเป็นแฟนหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนี่

แล้วพอได้เห็นหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษ
ซึ่งแสดงอาการที่ดีใจมากสำหรับคุณตาท่านนี้
เป็นแบบไหนเดี๋ยวไปดูภาพกันก่อนครับ

เพราะฉะนั้นพอเอาพาดหัวหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษของเราขึ้นมา
ก็อ่านพาดหัวได้อย่างแม่นยำ

คุณตาทุมบุญรักษ์วัยหนึ่งร้อย

ที่บอกว่าเกินร้อยคือเกินร้อยมาหกเดือน

แล้วนี่อ่านข้างหลังได้ด้วยตัวเล็กกว่าข้างหน้าอีก

เป็นชาวตำบลเหล่าสร้างถ่ออำเภอ
คำชะอีจังหวัดมุกดาหาร

ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นของเมื่อวาน

จะมีของวันนี้ให้ดูด้วยแต่มาดูคุณตาก่อนนะครับว่า

ไทยรัฐเนี่ยเพราะว่าอะไรแล้วก็ที่สำคัญ
ในช่วงนี้เป็นหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษด้วย
คุณตาก็บอกว่ารู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงราชการที่เก้าเป็นอย่างมาก
แล้วก็ได้น้อมนำคำสอนของในหลวงราชการที่เก้าปรับใช้กับชีวิตประจำวัน
แล้วที่สำคัญเนี่ยตอนนี้ฉบับพิเศษออกมาก็พลาดไม่ได้ซื้อทุกวัน
เพื่อเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกให้ลูกหลานได้ดูในอนาคตนะครับ
แล้วนอกจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐที่คุณตาชื่นชอบที่จะอ่านแล้วนะ
ยังชอบอ่านหนังสือธรรมะอีกด้วย

ในการรักการอ่านและพักดีต่อสถาบันศาสนาและพระมหากษัตริย์นะครับ